คุณผู้ชมคะที่จันทบุรีค่ะเพื่อนแบบนี้นี่มันยังไงคะพามาดื่มเหล้าที่บ้านเมาและพยายามจะข่มขืนแม่อายุ๘๔พิการขาขาดนี่เพื่อนที่ชวนมาดื่มเหล้าด้วยการก่อเหตุแบบนี้นี่ค่ะในเอถูกเย็ดญาติลุมประชาธรรมสภาพอย่างที่เห็นเลือดอาบทั้งตัวเลยแต่ยังเมาอยู่นะยังไม่ได้สติอยู่นะนั่งอยู่หน้าบ้านนะคะที่ตำบลท่า
ล้มลงหัวฟาดพื้นแล้วก็ช่วยกันจับตัวในเอเอาไว้แล้วก็ถามในเอว่าเป็นใครมาจากไหนเนี่ย
แต่ในเอเมาไม่ได้สติ ในซีซึ่งเป็นลูกของนางดีที่ ป่วยพิการแล้วก็ถูกแบบ
พยายามจะข่มขืนเนี่ยค่ะครับในซีก็เมาไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
ไม่รู้ครับสัมภาษณ์แล้วเขาตอบไม่ได้เลยครับเขามึนเมาแบบมาจากไหนก็ไม่รู้ซอยตำรวจก็มาถามก็ตอบไม่ได้
อืม ตอบไม่รู้เรื่องนะครับ บอกให้เรียกพ่อเรียกอะไร แล้วคนที่นั่งกินด้วยกินกินกับเขาด้วย
เมื่อกี้กินเหล้าด้วยชื่อเป็นใครอะ ก็เป็นลูกของยายครับ ลูกของยาย เขาเมาไม่รู้เรื่อง
ในเอนามสมมุติคนนี้นะคะที่เป็นผู้ก่อเหตุนะคะเหมือนกับเป็นคนเร่ร่อนมากินมานอนอยู่ในหมู่บ้านใกล้
แล้วก็มาดื่มเหล้าที่บ้านหลังนี้ได้สองวันแล้วนะคะแต่เหมือนกับว่าไม่แน่ใจว่ามาดื่มได้ยังไงถูกชวนให้มาดื่มเหล้าด้วยกันละมั้ง
พอเมาพยายามจะข่มขืนคุณยายวัยแปดสิบสี่ปีต่อหน้าลูกชายเขาที่นั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันดูสิคะแล้วตัวลูกชายคือเหมือนกับเมาเหมือนกันหลับไม่ได้สติไม่รู้เรื่องว่าเพื่อนจะมาข่มขืนแม่
ทีนี้ค่ะเขาบอกว่าก็เนี่ยดื่มกันอยู่เนี่ยหนังดูหนังฟังเพลงอะไรกันอยู่ แล้วก็ได้ยินพูดคุยเหมือนกับว่าตัวในเอนามสมมติอะ
ไปอนาจารย์คนแก่ แล้วก็ตัวคุณยายแกร้องขอความช่วยเหลือ ก็เลยจับตัวเอาไว้ได้ ตำรวจบอกว่าพอควบคุมตัวเอาไว้ได้เนี่ยนะคะ อืม ครับ
ตัวผู้ก่อเหตุยังสอบปากคำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่ายังเมาพูดจาไม่รู้เรื่องนะคะก็ควบคุมตัวไว้ก่อนจนกว่าจะมีสติ
มีการสอบปากคำแล้วก็จะแจ้งข้อหากันต่อค่ะ ดีนะไปช่วยยายกันทันนะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมคะกลับมาเดี๋ยวพาไปดูเหตุการณ์ที่นคร